นางกวักเป็นการละเล่นรูปแบบหนึ่งของชาวไทยภวร ซึ่งมีการอนุรักษ์ในกลุ่มไทยพวนแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย
ด้วยเป็นการละเล่นที่สอดแทรกในเรื่องคติความเชื่อแบบดั้งเดิมเกี่ยวกับการนับถือผีบรรพบุรุษ
และรูปแบบการเล่นยังสอดคล้องกับวิถีชีวิตการทำมาหากินแบบสมัยก่อน ที่แต่ละบ้านจะมีการทอผ้า
ดังนั้นอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในการละเล่นนางกวักจึงเป็นอุปกรณ์ที่หาได้ง่ายเพราะเป็นการนำอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับการทอผ้ามาใช้เล่น
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน